มีตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเขาบอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่า
ช่วยไประงับเหตุหน่อย น้าหลานอีกแล้ว ค่ะ
น้าหลานมีการทะเลาะกันที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าพอตำรวจไปถึงหลานนี่คือยังไม่สงบนะคะ
ด่าทอตำรวจเข้าไปอีกอ้าวตำรวจมาถึงนี่โอ้โหสัตว์เลื้อยคลานเพียบเลยนะคะ
อ้างว่าตัวเองเนี่ยจบปริญญาตรีใช่ไหม
แล้วไปดูถูกตำรวจอีกไปดูถูกการศึกษาตำรวจอีกนะคะ

ยี่สิบโท กูอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ กูสามสิบฝาได้ กูเรียนจบปตรีมึงเด็กนักเรียนในสิบ มึงมามองหน้ากูทำไม ไปขึ้นไปพี่ ใช่ใช่ไหม ไป พี่ลบหลู่ผมไปแล้ว อ้าว มาเป็นชุดเลยอะ
ต้องเซ็นเซอร์ทั้งนั้นเลยนะคะคำพูดแต่ละคำ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคือชายคนนี้อายุสามสิบห้าปี
เขาด่าทอตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งที่เข้ามาตรวจสอบเหตุทะเลาวิวาส
เมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาที่ปราจีนบุรีนะคะ
ตัวของเนี่ยชายคนนี้เขาอ้างว่าตัวเองจบปริญญาตรีนะ
แต่ตำรวจเนี่ยแค่ในสิบเองจะมายุ่งอะไร กับเขาแบบนั้น พี่ลบหลู่ผมว่า ค่ะ
หลังจากชายวัยสามสิบห้าปีด่าทอเสร็จทีนี้เข้ามาเนี่ย
ยื้อแย่งโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายคลิปอยู่อะค่ะตำรวจก็เลยมาช่วยกันจับตัวเขาเอาไว้
แต่ชาวบ้านก็ตะโกนว่าตำรวจทำร้ายประชาชน
แล้วก็มาจับตำรวจอีกนะคะมันเลยกลายเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวาย
ชายวัยสามสิบห้าปีคนนี้ก็เลยหลุดนะคะ
แล้วเข้าไปทำร้ายร่างกายตำรวจจนบาดเจ็บทั้งเข่าทั้งหน้าตานี้ปูดบวมเลยนะ
ตอนนี้ยังตามจับตัวชายคนนี้ไม่ได้ด้วยค่ะ ทางเพจ เฟซบุ๊ก อยากดัง
ท่านใดมีวแปดมากกว่านี้บ้างอยู่ยากแล้วตำรวจไทย
ได้รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งไประงับเหตุแต่กลายเป็นว่าถูกดูหมิน
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเข้าไปอีกนะคะชาวเน็ตเขาก็เลยแห่ไปคอมเมนต์
เป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นใจตำรวจดูหมินเจ้าพนักงานแบบนี้
ต้องนำกระเช้าไปไหว้ขอโทษนะแล้วก็ต้องอ้างมุกเดิมด้วยว่า
รู้เท่าไม่ถึงการตอนที่ไปขอโทษอะ ค่ะ
ปริญญาไม่สำคัญถ้าดูถูกคนแบบนี้
ปริญญาไม่ใช่เครื่องวัดระดับความสูงต่ำของคนค่ะ อืมใช่
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่บ้าน
ในซอยตรอกศึกษาถนนเทศบาลดำริตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ามียายที่ป่วยพักอาศัยอยู่แค่ลำพังค่ะ
ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว ส่วนนายพิศักดิ์เสาเงินอายุห้าสิบปี
รองประธานชุมชนตรอกศึกษาบอกว่าตัวหลานชายคนนี้คงโกรธที่น้าโทรแจ้งตำรวจ
หลังจากที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรง
ก็เลยไปทำร้ายตำรวจตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ
อันนี้ทางรองประธานชุมชนเขาให้สัมภาษณ์มาไปฟังหน่อยค่ะ
เรื่องกับน้าเขา น้าเขาก็เลยแจ้งตำรวจมา อ๋อ ครับ
พอแจ้งตำรวจมาเสร็จปุ๊บเขาก็เกิดการ ทะเลาะกับตำรวจ
คนที่คนที่นั่นน่ะคนที่เป็นหลานอะ ครับ แต่พอดียายเขาจะมา
น้าเขาก็มาเขามาห้ามก็เลยเกิดมีการขัดอะไรกันขึ้นก็ไม่รู้
แต่ว่า ทาง น้าชายเขาอะที่เป็นกระเทยอะ ครับ
เขาก็บอกว่า เขาไม่เอาเรื่องหลานเขาหรอก ครับ
แต่ว่าเขาต้องแจ้งความไว้ เดี๋ยววันหลังมามาทำร้ายร่างกาย ครับ
อ๋อก็คือเป็นเหตุการณ์ภายในครอบครัวแล้วตำรวจมาระงับเหตุ การก็เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ ทะเลาะกันในครอบครัว
แต่จะมาระบายลงกับตำรวจไม่ได้นะเขาเข้ามาทำหน้าที่ไก่เกลี่ยให้นะคะ
พันตำรวจโทสิริบัญชาขอบใจรองผู้กำกับ
ก็บอกว่าตำรวจสายตรวจสองนายที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือดาบตำรวจพานุพัฒน์อินนอกอายุห้าสิบปี
และสิบตำรวจเอกยงยุทธถนอมลาภอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องนำหลักฐานเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุรัตน์ทองใบอายุสามสิบห้าปี
ผู้กระทำผิดนี้ด้วยนะคะ จากการตรวจสอบพบประวัติเคยต้องโทษคดีพยายามฆ่า
และเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเมษายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ จึงแจ้งข้อหาความผิดต่อสู้และขัดขืนเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ซึ่งคดีนี้พบว่ามีผู้กระทำความผิดเพิ่มอีกสองรายนะคะ จึงคุมตัวไปสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวนายสุรัตน์มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ